ร้อนต่อที่ลบบุรีเมืองละโว้กันหน่อยนะคะ
จัดจ้านในย่านนี้มากเลยคุณผู้ชม
วัยรุ่นสร้างตัวรถกระบะสองคัน
กันไปปาดกันมาขับตามกันไปขับตามกันมา

แล้วจอดไหม เฮ้ย จอดจริง จอดมาจัดกันแบบนี้ค่ะ
หน้ากองพันด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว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

คันหลังกระบะสีขาว ครับ นี่ปาดกันมาเจ๋งจอดจอดจริง
แล้วยังไงคะคันหนึ่งเปิดประตูลงมาเลยอีกคันหนึ่งกระโดดลงมาจากท้ายกระบะค่ะ
ยืนกันก่อน เออ ซัดกัน เลย พอกันนะ พอกันทั้ง คู่ แล้วเนี่ยค่ะ หมัดเท้าเข่าศอก เออนี่ จำนวนคน ก็พอๆกัน นะ เออโอ้โห โอ้ย
แล้วยังไงต่อ นี่เขาลงมาคุยกันแป๊บเดียวแล้วเขาใส่กันเลยอะ ใช่
มองหน้ากันมองหน้ากันก็เข้าใจกันว่ามาเริ่ม เริ่มจริงค่ะ
คุณผู้ชมแล้วอาวุธครบมือพี่เบิร์ตเห็นไหมซะเห็นไหมเมื่อสักครู่อะ
ไม้อะไรไม่รู้ยาว ไม้ยาวอะเอาลงมาด้วยอะ
คุณผู้ชมนี่ อะจุดเกิดเหตุย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
ตรงข้ามกับค่ายทหารในพื้นที่ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรีค่ะ แล้วเห็นไหมคะไม่ได้พูดอะไรกันเยอะหรอกแค่มองตากัน
ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะแล้วจะบอกว่ามีปืนด้วยนะคะ
เหรอ มีปืนด้วยไม่รู้ว่าคันไหนตามรายงานข่าวบอกว่ามีปืนด้วย
แต่ไม่ได้ลั่นไกลพี่เบิร์ตไม่ได้ลั่นไกลไม่ได้โป้งป้างออกมา
มีท่อนไม้ท่อนเหล็กนะคะอืมสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ
ทหารที่เข้าเวรอยู่หลายนายวิ่งกรูเข้ามาเลยค่ะ
มาห้ามทับมายาศึกครับอะเดี๋ยวดูดูบรรยากาศหน่อยนะคะ เหมือนทะเลาะกัน ทะเลาะกันอีกฝ่ายหนึ่งก็มีปืนแล้วก็มีเหล็กเหมือน
ตัวซีอะค่ะแล้วก็ รุมทำร้ายกันแล้วสักพักหนึ่งก็มีทหารนะคะจากกรมทหารฝั่งตรงข้ามอะค่ะ วิ่งออกมาประมาณห้าหกคนแล้วก็เป่านกหวีดคือน้องที่ทะเลาะกันสองคนนี้สองกลุ่มเนี้ยเขาเห็นทหารวิ่งมาเขาก็ขึ้น
นี่ เห็นไหมคะคุณผู้ชมดูร่องรอยหน่อยไหม นะคะ เป็นโจต้องทิ้งร่องรอย ฮะ
ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อคืนตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แหละ
มาจอดเคลียร์ตรงนี้เลย โอ้นี่นี่ มีรอยเลือดด้วย
แสดงว่าต้องมีคนเจ็บ อ่านี่ค่ะ เจ๋งจอดจัดและเจ็บค่ะ เออ
นะคะสี่จอเลยนะคะครับอ่าทีนี้เนี่ยคุณผู้หญิงท่านนี้ที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ย
บอกว่ารถกระบะคันหลังเหมือนว่ามีใครทำสร้อยคอทองคำตก
มันขาดแล้วหากันสักพักหนึ่งพอหาเจอปุ๊บกระโดดขึ้นรถแล้วก็หลบหนีแยกย้ายไปเลยนะคะ
ทีนี้คนที่เอาคลิปมาโพสต์ไว้เขาบอกว่าเอาไปมอบให้กับตำรวจโรงพักเมือง
ลพบุรีแล้วไว้เป็นหลักฐานนะคะแต่ยังไม่มีใครเข้าไปแจ้งความเลย ครับ
นะคะให้ดูกันไว้ว่าพฤติกรรมแบบนี้อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะจ๊ะน้องนะคะ
โดยเฉพาะใกล้สงกรานแล้วเดี๋ยวจะดีดื่มกัน ใช่ไหมคะ โอ้โห
สติ สตังค์อาจ จะไม่ครบนะคะ ห่วงจริงเลยโหนี่